ตอนนี้หลายฝ่ายก็เป็นห่วงเรื่องของผืนป่า
ถ้ามีต้นไม้เยอะมีผืนป่ามากนะคะ
ก็จะสามารถบรรเทาอุทกภัยแบบนี้ได้นะคะ

จะมาดูเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้
ก่อนหน้านี้นะคะหลายฝ่ายค่ะ
ได้ไปตรวจรีสอร์ทต่างที่บุกรุกผืนป่านะคะ
แต่ว่าหลายคนสงสัยว่านับจนถึงตอนนี้
มีกี่คดีแล้วมีกี่รีสอร์ทแล้วที่ตรวจจับไป
และความคืบหน้าของการดำเนินคดีเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เมื่อวานนี้ผมบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
วันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตีเหล็กตอนร้อน
หัวข่าวหนังสือพิมพ์ ที่เป็นข่าวไม่ใหญ่หรอกครับ
แต่ว่าอ่านแล้ว โอ้ นี่ดูสิครับ
ล็อกเป้าลุยสามจังหวัดแฉห้าร้อยรีสอร์ทรุกป่า
ข่าวนี้มาจาก อธิบดีกรมป่าไม้คุณชลทิศสุรัสวดี
ท่านบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา
ได้มีการสำรวจป่าไม้ทั่วประเทศ
พบว่าการบุกลุกป่า ที่เอาบุกลุกป่าไปทำโรงแรม
ไปทำรีสอร์ทไปทำบ้านพัก รวมกันแล้วเท่าไหร่รู้ไหมครับ
แห่ง ในเก้าร้อยแห่งเนี่ย
ต้องตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ ต้องตรวจสอบการถือครอง
ถือผิดถือถูกกฎหมายอย่างไรหรือเปล่า
อธิบดีบอกต่อว่าการตรวจสอบคราวนี้
จะไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ยกเว้น
ของใครใหญ่แค่ไหนก็ต้องตรวจสอบหมด
ใครมีเอกสารสิทธิ์ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องอ้าวแล้วไป
ถ้าไม่ถูกต้อง ดำเนินคดีหมด
แล้วจะทำให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วัน
ทำให้เสร็จภายในเก้าสิบวัน
ฟังแล้วชื่นใจไหมล่ะครับ

คุณชีวภาพชีวธรรมเขาเป็นหัวหน้าชุดพยักษ์ไพร
คุณชีวภาพเนี่ยเจาะไปถึงเส้นทางนี้
ใครที่เคยไปทางเหนือ
เส้นทางหางดงเสมิงเนี่ย
เดี๋ยวนี้ถนนตัดใหม่โอ้สวยงามเรียบร้อย

ช่วงหางดงเสมิงเนี่ย

เขานับแล้วประมาณสามสิบแห่ง

คือเจ้าของที่ไปทำก็ระดับไฮโซ

ทิวทัศน์ดีวิวดีแพงหน่อย

ทั้งคนเป็นเจ้าของและคนไปพัก

ลักษณะของการบุกรุกตรงนั้นเนี่ย

ใกล้เคียงกับอุทยานสิรินาถภูเก็ต
อ้าว อุทยานศิรินาถภูเก็ตนี่

ยังคาราคาซังกันอยู่ตอนนี้

กำลังดำเนินการอยู่ก็มี
หางดงเสมิงนี่ก็ลักษณะเดียวกัน
ทีนี้พอไปฟังจากข้อมูลทหาร
ทหารบอกว่าเรื่องนี้
คนที่ไปบุกรุก เป็นข้าราชการเกษียณก็หลายคน
บางรายเคยมียศมีตำแหน่งใหญ่โต
ตำรวจก็มีครับ
ระดับพลตำรวจตรี
แม่อ่านข่าวนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่า ดีจังเลยครับ

แต่จะมีคำถามตะหิดตะเงียดอยู่ในใจว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยให้บุกรุกกันได้ยังไง
มากมายมหาศาลขนาดนี้ทั่วประเทศนั้นเก้าร้อยแห่ง
เอาเฉพาะ เสมิงหางดงถึงเสมิงนี่ก็สามสิบแห่ง
ที่ผุดโผล่ขึ้นมาเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ท

แต่คำถามก็คือว่า ก่อนที่เขาจะไป ปักเสาเข็ม
ทำรีสอร์ททำโรงแรมทำบ้านพักเนี่ย
ทำไมไม่เข้าไปจัดการซะตั้งแต่ตอนนั้นล่ะครับ
ทำไมไม่ไปตรวจซะตั้งแต่ตอนนั้นขอดูหน่อยสิครับ
เอกสารสิทธิ์ถูกต้องไหม ใบอะไรต่ออะไรมีครบไหม
แล้วถึงจะอนุญาตให้ก่อสร้างได้
อันนี้ก็มาแนวเดียวกันอีกกับวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวเนี่ยเราก็ตั้งคำถามกันทีนึงแล้ว
ว่าตอนที่เขาไปสอบตอบเสาเข็มตึ้งแรกเนี่ย
ทำไมไม่เข้าไปหาไปบอกเขาตั้งแต่ตอนนั้น
ปล่อยให้สร้างกันเยอะแยะไปหมดแล้ววันหนึ่งก็มาบอกว่า
ที่ปลูกปลูกกันทั้งหลายถ้าวังน้ำเขียวนั้นผิดกฎหมาย
ส่งฟ้องศาล ศาลสั่งให้ผิด สุดท้ายก็มีการรื้อถอน
เห็นการลื้อถอนแล้วเสียดายเงินครับ
แต่ว่าคำถามที่ถามก็อย่างที่ถามว่า
เออทำไมตอนที่เขาไป ปักหลัก ปักเสาเข็ม
เขาขออนุญาตเดินไฟเข้าไปขออนุญาตทำโน่นทำนี่
ทำไมหน่วยราชการด้วยกัน ไม่ตกลงกันล่ะครับว่า
ให้ อนุญาตไม่ได้ นี่อบตอนุญาตได้
แต่ว่าเป็นที่ดินผิดกฎหมาย อ้าวแล้วก็ปล่อยให้เขาปลูกสร้างมาได้
แล้วตอนหลังก็มาไล่ลื้อกัน หางดงเสมิง

ก็กำลังจะเป็นไปในลักษณะอย่างเดียวกันคือ
ต้องเอามาตรวจสอบ ผิดถูกยังไงไม่รู้
แต่คำถามก็คือว่าเอ๊ะ ทำไม กลไกของหน่วยงานภาครัฐ
ไม่ชัดเจนซะตั้งแต่ต้น เรื่องนี้ประชาชนไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ
แต่ภาครัฐเขาจะบอกว่าโอ้ยมันคนละหน่วยกัน
ไอ้คนเวลาเขาไปขออนุญาตการก่อสร้างเนี่ย
เขาไปขออบต กว่าอุทยานกว่า กรมป่าไม้
จะไปรู้อีกทีนึงอ้าวเขาสร้างเสร็จแล้วเอ๊ะ
มันสร้างไวขนาดนั้นจะเหรอครับเอ๊ะแล้วท่านไม่ได้มีเจ้าหน้าที่
ที่คอยไปสำรวจตรวจตราหรอกครับ เอาละ แล้วก็แล้วกันไป
จากนี้ไปจะคอยดูว่าที่จะสำรวจตรวจสอบไม่เห็นแก่
หน้าอินหน้าพรม ใหญ่แค่ไหนก็จะไม่เลือกปฏิบัติ
เป็นของใครจัดการหมด อันนี้ประชาชนจะคอยคอยเฝ้ามอง
ว่าในที่สุดทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานจะทำอะไรได้มากน้อย
แค่ไหนแต่อย่างน้อยเป็นข่าวขึ้นมานี่ก็ถือว่า
ดีกว่าที่ไม่เป็นข่าว เพราะถ้าไม่เป็นข่าว สังคมไทยนั้นพาไม่
เรื่องไหนเป็นข่าวก็เรื่องใหญ่เรื่องไหนไม่เป็นข่าวก็เรื่องเล็ก
และสุดท้าย ที่ได้เรียกร้องกันมาแล้วหลายครั้งก็คือว่า
ปีที่ผ่านมาตั้งแต่คอสชขึ้นมา ได้พยายามไปบุกยึด
ทวงคืนผืนป่าเยอะแยะไปหมดทั้งที่เขาใหญ่ทั้งที่โน่นที่นี่
เคยเป็นข่าวโด่งดัง มาจนถึงวันนี้ คนเขาอยากรู้ว่า
การดำเนินคดีไปถึงไหนครับ ช่วยทำตารางแยกแยะออกมาเป็นคดี
คดีได้ไหม คดีนี้เรื่องที่ดินแปลงนี้ขณะนี้อยู่ในชั้นการสอบสวน
ที่ดินแปลงนี้ตรงนี้อยู่ในชั้นส่งสอบสวน
เสร็จแล้ว ส่งไปที่อายการ ที่ดินแปลงนี้ของคนนี้
ตอนนี้อายการส่งฟ้องแล้วคาราคาซังอยู่ที่ศาล
ทำออกมาให้เป็นตารางให้ดู เออคนก็จะได้เฝ้าดูว่าอ๋อ
เรื่องนี้ไปถึงนี้มันจะเงียบไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
แต่อย่างน้อยได้เห็นว่าเส้นทางของการดำเนินคดี
ไปถึงไหน บางบางบางกรณีสอบสวนไม่เสร็จเอาสอบไป
สอบสวนเสร็จแล้วส่งอายการอ้าวรออายการตรวจสำนวนไป
อายการส่งฟ้องศาลอ้าวรอสารท่าน แต่เราจะได้เห็น
เส้นทางเดินของ ของกระบวนการดำเนินคดี แต่ถ้าเงียบๆแบบนี้
คนเขาก็หวั่นใจ ว่าเอ๊ะไปถึงไหนยังไง

ถึงเวลาเลือกตั้งขึ้นมา นักการเมืองมา แล้วคนเหล่านี้
นายทุนเหล่านี้คนบุกลุกเหล่านี้ ส่วนใหญ่เขาก็ไปป้วนเปี้ยน
อยู่กับนักการเมือง แล้วในที่สุด เรื่องก็เงียบไปอีก
อย่างนี้คนผิดหวังครับ ผมถึงคิดว่าการดำเนินคดี
ให้เร็วไม่ได้หรอกแต่ว่าอย่างน้อยฝ่ายคอสชฝ่ายรัฐบาล
ฝ่ายกรมป่าไม้ฝ่ายกรมอุทยานที่เกี่ยวข้อง หรือฝ่ายสปก.ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งหลายเนี่ย ทำตารางออกมาโชว์สังคมหน่อยได้ไหมครับ
ว่า คดีที่ตัวเองรับผิดชอบเป็นเจ้าของเรื่องเป็นเจ้าของที่ดิน
อยู่นั้นเนี่ย ไปถึงไหนยังไงอ้าวคนดูปั๊บจะได้สบายใจ
ฉะนั้นวันนี้เห็นหัวข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาก็เอามาขีดเส้นใต้
แล้วเพื่อจะบอกว่าอย่าทำให้ประชาชนผิดหวัง
เพราะเรื่องการบุกรุกป่า ประชาชน ผิดหวังนั่งตาปริบๆกันมา
ชั่วนาตาปีแล้วครับคนที่บุกรุกมีอิทธิพลมีเงินมีตำแหน่ง
เกี่ยวข้องทั้งนั้น พอวันถึงคสชมา เราก็คาดหวังว่า
ลักษณะที่เกิดขึ้นเดิมมันจะไม่เกิด แต่ถ้าเงียบเงียบไปแบบนี้
ไม่ดีครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ